โล่งพระมณัฐนึกว่าจะยืดเยื้อเหมือนตอนหมูป่าไหม
แต่ด้วยประสบการณ์ครับของทีมกู้ภัยทีมนักประดาน้ำที่ทีมนี้แหละนะครับ
เคยไปปฏิบัติการที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนมาแล้วนะครับ
ทำให้ช่วยพระมณัฐออกจากถ้ำได้อย่างปลอดภัยครับไปดูเลยฮะ
นี่เป็นวินาทีที่นักประดาน้ำและทีมกู้ภัยนะครับ
ดำน้ำเข้าไปช่วยเหลือพระมณัฐเขมโกท่านอายุสี่สิบหกปีครับ
ออกมาจากถ้ำพระไสงามที่ตำบลเนินมะปราง
อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิสุนโลกครับ
หลังจากท่านเข้าไปทำวิปัสสนากรรมฐาน
โดยทีมกู้ภัยนะฮะแล้วก็นักประดาน้ำให้พระมณัฐเนี่ยสวมอุปกรณ์ดำน้ำครับ
แล้วก็กู้ภัยเนี่ยดำตามประกบแล้วให้ท่านมาขึ้นพักก่อนที่โถงจุดเนินทราย
เพื่อตรวจร่างกายเบื้องต้นนะฮะ
พบว่าพระมณัฐมีอาการอ่อนเพลียเล็กน้อยนะครับ
แล้วก็ประโยคแรกที่บอกกับกู้ภัยคืออาการปกติดี
แสดงว่าสติสัมปชัญญะท่านยังดีนะครับ
จากนั้นก็ให้พระมณัฐท่านเปลื้องจีวรออกครับ
แล้วก็ให้ฉันน้ำเกลือแร่ก่อน

แล้วก็ห่มฟรอยเพื่อรักษาอุณหภูมิร่างกายให้อบอุ่น
อันนี้เราเห็นมาแล้วนะครับจากปฏิบัติการถ้ำหลวง
หลังจากนั่งพักและตรวจร่างกายแล้วนะครับ
กู้ภัยก็ให้พระมณัฐท่าน
ห่มผ้าห่มแทนจีวอนที่เปียกชุ่ม
เดินออกมาจากถ้ำพระไสงาม

มีเจ้าหน้าที่ทั้งปพกู้ภัยทหาร
ต่างปรบมือต้อนรับนะครับ
ด้วยความดีใจที่เห็นพระมณัฐท่านปลอดภัยครับ
จากนั้นแพทย์จากโรงพยาบาลเนินมะปรางก็เข้าไปตรวจร่างกายเบื้องต้นนะครับ
แล้วก็สอบถามอาการว่าท่านเป็นยังไงบ้างเจ็บป่วยตรงไหนไหม
ซึ่งพระมณัฐก็ตอบว่าไม่เป็นอะไรเลยนะครับ
เมื่อตรวจเสร็จแล้วก็ทีมแพทย์นำตัวพระมณัฐ
ส่งไปยังโรงพยาบาลเนินมะปรางทันทีต้องให้น้ำเกลือนะครับแล้วก็นอนพักรอดูอาการแทรกซ้อนเพราะว่าท่านอ่อนเพลียจากการขาดสารอาหารครับ
ถึงความรู้สึกตอนที่ท่านติดอยู่ในถ้ำฮะซึ่งพระมนัสตอบว่าหากควบคุมจิตใจตัวเองไม่ได้ก็คงสติแตกไปแล้วนะครับ
แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือและเอาใจช่วยท่านครับ ค่ะ

เจอสถานการณ์อย่างนี้จะไม่ จะไม่รู้หรอกว่ามันเป็นแบบไหน ให้ฝึกจิตมาดีขนาดไหน ถ้าเกิดว่า สติแตกอะ มันก็ไม่เกิดประโยชน์
เอาง่ายๆว่าคุณประสาทตายก่อน เพราะคุณจะครุ่นคิดอยู่ตลอด จะครุ่นคิดอยู่ตลอดเอาไงดีเอาไงดี
ไงดี นี่อยู่คนเดียวนะ

อยู่คนเดียวนะครับเอาง่ายว่าสติแตกแน่นอน
เพราะว่าน้ำมันขึ้นมาเรื่อย
น้ำขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
เราก็พยายามเอาตัวรอดที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อยืดระยะเวลา
ทีแรกกะว่าปักหลักตรงนี้ตายตรงนี้แหละ

เขากล่าวว่านั่งแล้วก็ให้น้ำท่วมตายไปเลย
เห็นก็รู้สึกตกใจนะครับไม่ใช่ไม่ตกใจ
ไม่คิดว่าจะมามากมายขนาดนี้

เห็นไหมครับท่านบอกว่าไม่นึกว่าจะมามากมายขนาดนี้เหตุเกิด
ทั้งกับคารวาสทั้งพระแล้วนะครับ ฉะนั้นทุกหน้าน้ำก็ ฝาก ครับ
ว่าอย่าเข้าไปทำอะไรในถ้ำเลยนะฮะ สำหรับพระมนัสนะครับ
เดินทางมาจากนครสวรรค์นะครับเข้าไปนั่งวิปัสนากรรมฐาน
แล้วก็ติดอยู่ในถ้ำจนกระทั่งเจ้าหน้าที่ช่วยออกมาได้
เมื่อวานนี้คือวันที่เจ็ดเมษายน
รวมระยะเวลา ห้า วัน สี่ คืนทีเดียว
ที่ท่านติดอยู่ในถ้ำ
ส่วนปฏิบัติการค้นหาเริ่มตั้งแต่เวลาบ่ายสามโมงครับของวันที่
หลังจากเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุนะครับซึ่งช่วงแรกก็เดินค้นหาถ้ำก่อนแล้วก็เดินเข้าไปประมาณสี่ร้อยเมตรจนมาถึงแอ่งน้ำที่มีลักษณะเป็นคอห่าน
ซึ่งมีน้ำขังปิดทางเข้าออกไว้ลึกประมาณสี่เมตร
เจ้าหน้าที่ประเมินว่าต้องใช้นักประดาน้ำนะครับ
แล้วก็อุปกรณ์ดำน้ำไปพา พระมณัฐท่านออกมา
กระทั่งเมื่อวานนี้ก็ติดตั้งเครื่องสูบน้ำแล้วนะครับ
ประกอบกับไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มเติม
ทำให้ระดับน้ำมันลดลงครับยังไม่ทันได้สูบนะฮะ
แล้วก็ส่งนักประดาน้ำเข้าไปอยู่กับพระมณัฐ

ให้เรียนรู้อยู่สักประมาณยี่สิบนาที
เมื่อพระมณัฐท่านพร้อมก็ดำน้ำออกมาพร้อมกันครับ
เจ้าหน้าที่บอกว่าส่วนที่ยากที่สุด
คือช่วงที่ต้องดำตลอดเป็นระยะทาง สิบห้า เมตรครับ
ซึ่งตอนแรกที่เข้าไปก็ไม่พบ
จนต้องออกมาวางแผนใหม่แล้วก็ดำเข้าไปอีกครับ
ไปเจอห้องโถงแต่สุดท้าย
ก็ผ่านมาได้อย่างปลอดภัยนะครับ

ปัญหาของเราคือมี อยู่ช่วงเดียวก็คือ
ตรงชะง่อนหินที่กดพื้นต่ำนะครับ
ต่ำประมาณสัก หกเจ็ด เมตร
แล้วเราต้องรอดข้ามให้ได้รอดใต้นะครับรอดให้พ้นนะครับ
แล้วตอนที่เราเข้าไปครั้งแรกเนี่ย

แล้วก็กลับขึ้นมาวางแผนใหม่แล้วก็ลงไปอีกครั้งหนึ่ง

ไปเจอห้องโถงนะครับที่ที่ไปเจอพระท่านนะครับ
ตอนแรกตกใจคือไม่เจอใครเลยตะโกนเรียกก็ไม่มี
คือเราไปโผล่อยู่ในห้องโถงโถงหนึ่งเลย ไม่มีอะไรเลยมีแต่สันสันดอนทราย
แล้วเราก็ตัดสินใจว่าเราจะปลดชุดดำน้ำแล้วเดินหา

ท่านก็บอกเออเออนี่แหละครับก็คือธรรมดาเนี่ยครับ

คุณผู้ชมฮะลองหลับตาแล้วนึกดูครับ

ดำแล้วคลำนะก๊อฟ นะฮะ ล่าสุดครับอาการของพระมนัสนะครับ ใช่ฮะ
มีข้อมูลจากคุณหมอจตุพลขุนมธุรสนะครับ
ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลเนินมะปรางระบุว่า
เรื่องต้นพระมณัฐมีอาการหนาวสั่นเล็กน้อยครับ
รักษาตัวในห้องพิเศษแล้วก็อาการปกติไม่มีไข้
ชีพจรความดันแล้วก็ระดับน้ำตาลในเลือดปกติดีนะครับ
แล้วก็พระมณัฐท่านก็มีกำลังใจที่ดี
เตรียมตัวสำหรับปฏิบัติธรรมเป็นอย่างดีครับ
มีเสบียงอาหารทั้งถั่วแผ่นคุกกี้สิงคโปร์

จะฉันคุกกี้นะฮะห้าชิ้น
แล้วก็ถั่วสองแผ่นต่อวันฮะ

ซึ่งขณะนี้แพทย์ก็ยังพักให้พักสังเกตอาการอยู่ก่อนนะครับ
รอผลการเอ็กซเรย์ปอดนะครับ
ผ่าปกติก็ วันนี้สามารถจะออกจากโรงพยาบาลได้แล้วครับ ครับ
ภารกิจสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ